รวมเกี่ยวกับกล้วยแปลกเอาไว้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันหน่อย
เขาบอกว่าที่พยาวก็มีนครราชศรีมาก็มาเหมือนกัน
แต่ละที่แปลกแตกต่างกันอย่างไรไปติดตามเลยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับกล้วย
ที่อยู่คู่กับความเชื่อของคนไทย
เมื่อไหร่ที่กล้วยมีลักษณะแปลกแตกต่างออกไปปุ๊บ
ชาวบ้านก็พร้อมประจำที่ขอโชคลาภปั๊บทันทีเลยล่ะครับ
ไปกันที่จังหวัดพยาวมีต้นกล้วยแปลกออกปลีออกเครือกลางลำต้น
ขนาดตะมุตะมิเล็กเท่ากับเหรียญสิบบาท
ต้นกล้วยไข่ตะมุตะมินี้อยู่ข้างบ้านเลขที่ หนึ่งสามสี่ทับหนึ่งหมู่สองของคุณจันคำ
จำรัฐอายุห้าสิบแปดปีในตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ปลูกมาได้ประมาณหนึ่งปีลำต้นสูงประมาณสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ออกเครือครั้งแรกแต่ไม่ยอมไปออกที่ปลายยอด
มาออกกลางต้นแถมปลีกล้วยยังตะมุตะมิหัวปลีใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทเล็กน้อย
ดูคล้ายกับดอกบัวตูมส่วนเครือกล้วยก็เล็กๆขนาดเท่าฝ่ามือเท่านั้น
นับได้หกหวีแต่ละหวีเนี่ยมีลูกขนาดนิ้วชี้ก็นับว่าเป็นที่ประหลาดของชาวบ้าน
ที่เชื่อว่ามีเจ้าแม่มาสิงสถิตให้โชคลาภจึงนำธูปเทียนมากราบไหว้ขอโชคลาภกันอย่างไม่ขาดสาย
ไปต่อกันที่จังหวัดนครราชศรีมามีกล้วยออกปีกลางต้น
ชาวบ้านไม่เคยเห็นเชื่อว่าจะได้โชคลาภงวดนี้แน่นอน
โดยต้นกล้วยออกปีออกเครือกลางลำต้นนี้เป็นกล้วยน้ำหวาปลูกอยู่ที่ข้างบ้านเลขที่แปดทับหกของนางสิริมา
ปิดลาอายุหกสิบสามปีที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา
สร้างความฮือฮาให้ชาวบ้านแวะเวียนกันมาดูทางเพ่งพินิจที่ปลีกล้วยนับผลกล้วยแล้วก็นำแป้งมาลูบหาโชคลาภด้วย
โดยผลลัพธ์ที่นับได้พบว่าปลีกล้วยที่ออกกลางต้นติดผลออกมาสองหวีนับหวีแรกได้สิบห้าผลและหวีที่สองนับได้สิบสามผล
แต่คุณสิริมาเจ้าของบ้านขอตีความว่าเก้าหนึ่งโดยเก้าเนี่ยมาจากกล้วยและหนึ่งคือกลางลำต้น
ส่วนชาวบ้านคนอื่นจะเห็นอะไรหรือตีความยังไงก็สุดแล้วแต่จินตนาการกันไปนะครับ